ยับจริงและ ทุกอย่างมาครบค่ะครับ
มีดปืนระเบิดแล้วเปิดศึกค่ะ
ขนาดคนถ่ายคลิปยังบอกเลยโอ้โหยังเทือนอะ

เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วบังอมกูบังอม อ่านาร้าน ลำเลยเฮ้ยลำกันเลยเฮ้ยตรงนั้น

เห็นไหมคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ

แล้วก็วิ่งหนีกันจ้าละวันแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวัยรุ่นสองกลุ่มนี่
วิ่งข้ามถนนหลวงแล้วก็ไล่ตีกันยับจริงจริงปลาระเบิดปิงปองใส่กันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เสียงปืนปึ้งปั้งปึ้งปั้ง มีคนเจ็บนะคนนึงถูกมีดฟันมือ
อีกคนนึงโดนยิงเข้าสะโพกตอนนี้อาการสองคนปลอดภัยแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในงานเทศกาลเที่ยวพิมายและแข่งขันเรือยาวประเพณีค่ะ
นี่งานประจำปีนะเขาเพิ่งจัด วันที่สองเมื่อวานอะ
แล้วยังจัดต่อเนื่องถึงวันที่สิบสามคุณผู้ชมคิดดูสิ

ใช่ค่ะตีกันตั้งแต่คืนแรกเลยนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูนะ
ตรงลานจัดคอนเสิร์ตบนถนนบนถนนบายพาสเนี่ยค่ะนี่ขนาดอยู่ตรงข้ามสภ.พิมายนะ
ยังตีกันแบบนี้ผู้กำกับว่าไงรู้ไหม
บอกว่าตอนนี้รู้ตัววัยรุ่นทั้งสองฝ่ายแล้วกำลังจะตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่างานเขายังไม่สิ้นสุดเลยยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
ถามว่าภูมิกับทีนี้เอาไงเขาบอกว่าก็เลยต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
ตั้งด่านตรวจเลยห้าจุดก่อนจะเข้าพื้นที่จัดงาน แล้วเขาก็สามารถตรวจยึดอาวุธปืนปากกา
กระสุนปืนประทัดลูกบอลมีดไม้กระบองคมแฝกสนับมือเพียบค่ะ
อันนี้ป้องปรามไว้ก่อนแล้วนะ ดีที่ไม่ขนอันนี้กันเข้าไปนะคุณนะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ตรวจเจอก่อนเข้างานไงคุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าเล็ดลอดเข้าไป

ทีนี้ตำรวจก็เลยเตือนแหละว่าถ้าเกิดจะมาเที่ยวงาน
กว่าจะถึงสิบสามพฤศจิกานี้
คุณอย่าเอาอาวุธเข้ามาในงาน
งั้นโดนจับดำเนินคดีต้องถูกปรับด้วยนะ
อย่าใช้ลานคอนเสิร์ตเป็นลานประลองยุทธ์นะ
เมื่อกี้เขาตั้งป้ายเตือนติดป้ายเตือนตัวเริ่มเลยคุณ
เห็นไหมป้ายแล้วก็ตัวอักษรสีแดงแดงเลยนะฮะ
นี่ป้ายก็ใหญ่อยู่นะประกาศเครื่องหมายตกใจตั้งกี่ตัว

ทะเลาะวิวาสจะต้องถูกจับดำเนินคดีและถูกปรับชดใช้ตามความเสียหายทั้งหมด
ตามกฎของผู้จัดงานเดี๋ยวผู้จัดงานเขาเรียกร้องเป็นล้านล้านนะ

โอ้โหแล้วจะต้องเอาป้ายไปติดไหนนะฮะ